กลัวเหมือนกันวันเกิดเลือดที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าหนุ่มใหญ่เขาฉลองวันเกิด
ก็เชิญเพื่อนเชิญฝูงมานะครับปรากฏว่าฉลองกันไปมาเกิดเหตุยิงกันตาย
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศของวันเกิดเขาหน่อยเขากำลัง happy birthday เป่าเค้กเป่าเทียนกันอยู่นะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่บรรยากาศแห่งความสุขของงานวันเกิดนะคุณ
เจ้าของวันเกิดก็คือนายชัชวานหรือว่าโต้งน้อยวัด
จัดงานฉลองอายุครบ สี่สิบเจ็ด ปีฮะที่บ้านเลขที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถนนกรุงธนบุรีซอย หก แยก สี่
เขตคลองศาลกรุงเทพครับนี่ฮะเห็นบรรยากาศการฉลองกันอย่างสนุกสนาน
ตามคลิปนี้เลย หลังจากนั้นมันเป็นบรรยากาศวันเกิดเลือดไปซะแล้วนะฮะ
ทีนี้ครับเกิดเหตุการณ์ยิงกันตายมีคนตายภายในบ้านนี้หนึ่งคน
และมีคนเจ็บเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคน มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
เจ้าหน้าที่นะครับได้มีการสอบปากคำนายชัชวาน
ซึ่งเป็นเจ้าของวันเกิดเนี่ยแหละฮะเป็นเจ้าภาพให้การนะครับ
ว่าตอนแรกในงานทุกคนก็สนุกสนานคือมีทั้งตัวเขาเองซึ่งเป็นเจ้าภาพ
มีทั้งเพื่อนมีทั้งรุ่นพี่มีทั้งรุ่นน้องก็มาร่วมดื่มฉลองกัน
ระหว่างนั้นมีเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งชื่อนายอนุสรบัวประเสริฐหรือว่านายอิ๋วนะฮะ
ยกแก้วเหล้าชนกับคนอื่นเนี่ยโอ้โหเหล้าเนี่ยหกเลอะเทอะไปหมดเลย
จนทำให้ทุกคนในวงเริ่มไม่พอใจแล้ว
แล้วก็มีรุ่นพี่ชื่อนายสมบูรณ์อายุห้าสิบปีเนี่ยนะครับใช้มือเนี่ยตบหัวนาย
เป็นการสั่งสอนไปหนึ่งทีบอกเฮ้ยอย่าเสียงดังสินะฮะเหล้าหกหมดแล้วอย่าปีนเกลียวอะไรแบบนี้นะครับ
ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไป
คือในวงตอนนั้นนะที่นายสมบูรณ์ตบหัวนายอิ๋วไป

มีแค่หลายคนคนอื่นในวงก็รุมด่านายอิ๋ว
ทำตัวเกะกะระลาอะไรแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์ผ่านไปสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ปรากฏว่าทุกคนกลับกันเกือบหมดแล้ว
เหลือแค่นายชัชวานเจ้าของวันเกิด
แล้วก็นายสมบูรณ์ผู้ตายซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน

ทำกับแก้มนั่งดื่มกันอยู่หน้าบ้าน
ปรากฏว่านายอิ๋วคงเก็บความแค้นเอาไว้ฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจอด
กลับมาจอดหน้าบ้านแล้วก็เดินมา
เห็นว่าครบรอบวันเกิดของพี่นะ
และพี่เป็นคนดีเสมอต้นเสมอไป
ผมจะไว้ชีวิตพี่สักครั้ง
แต่ทีนี้หันไปเรียกชื่อของนายสมบูรณ์

จนนายสมบูรณ์นะฮะถูกกระสุนเข้าที่ดวงตาทะลุเข้าไป
นายสมบูรณ์กระเสือกกระสนหนีตายเข้าไปในบ้าน
ปรากฏว่าไปเสียชีวิตในบ้านเลือดอาบพื้นเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบศพของนายสมบูรณ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้า

กระสุนทะลุออกไปถูกกำแพงบ้าน
จนเป็นรูโวนอนหงายจมกองเลือดนะครับ

คือเมียของนายชัชวานเจ้าของวันเกิด
จริงเมียของนายชัชวานอยู่ข้างบนบ้านนะ

ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเสียงปืน

ปรากฏว่าถูกกระสุนถูกลุกหลงเข้าที่ท้อง
ต้นแขนขวาแล้วก็ใบหน้าได้รับบาดเจ็บสาหัสไปเหมือนกันนะครับ

ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
คือก่อนเกิดการยิงเนี่ยนะคุณนะ

นี่กูไม่สวนเลยนะ
ไอ้เนี่ยลุมกูอีกอะไรเนี่ยนะครับ

เป็นคำโพสต์สั้นลักษณะเนี่ย

นี่คือการโพสต์ก่อนที่เขาจะหวนกลับมายิงนะ

ได้ประสานญาติช่วยเกลี้ยกล่อม
ให้นายอิ๋วเข้ามอบตัวแต่อย่างไร้วี่แววนะครับ

ตอนแรกก็ไปตามไล่ล่าที่บ้านไม่พบ

ซึ่งนายอิ๋วทำงานเป็นลูกจ้างก็ไม่เจอ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องเร่งแกะรอยติดตามนะครับ

และมีอาวุธสงครามที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย

ให้เจ้าหน้าที่ใช้ความระมัดระวัง

โอ้โหเหตุสลดนี้กลายเป็นวันเกิดเลือดนะ
อืมค่ะ
คุณผู้ชมฮะมีความคืบหน้าล่าสุดเหมือนกันนะฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับภรรยาเจ้าของวันเกิด

ต้นแขนขวาและใบหน้าได้รับบาดเจ็บนะฮะ
แต่นี่เธอก็ยังสามารถที่จะให้การได้นะครับ

บอกว่าตอนนั้นเธอเองอยู่ในบ้านกำลังเข้าห้องน้ำ
ได้ยินเสียงปืนก็เลยรีบวิ่งออกมาดู
ปรากฏว่าถูกลุกหลงฮะถูกคมกระสุน
จากนั้นเธอรีบวิ่งเข้าไปดูลูกชายที่นอนอยู่ในบ้าน
เพราะกลัวว่าลูกชายจะได้รับอันตรายนะครับ
ส่วนวันนี้เธอกำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาล

ซึ่งที่ต้นแขนถูกเย็บไปสี่เข็ม

จะเข้าพบพนักงานสอบสวนในช่วงบ่ายโมง
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ก็หนูก็มองไปเห็นมีคนล้มตรงหน้าบ้านแล้วมีเลือดออก
แล้วหนูลูกหนูก็นอนอยู่กลางบ้านหนูก็
เรียกลูกขึ้นบ้านเลย ตอนนั้นเขาถือปืนอะไรเราเห็นไหม
ถือปืนอะไรเห็นไหม ไม่เห็นอะไรเลย โอ้ตอนแรกออกข่าวมานะฮะว่าผู้หญิงคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเธอบอกโชคดีนะ
โดนคมกระสุนเข้าแค่บางส่วนแบบเฉียดเอง

ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจก็ยังเร่งติดตามตัว

เพื่อส่งสารขออนุมัติออกหมายจับนายอิ๋วมือยิง
คาดว่าสารจะอนุมัติหมายจับภายในวันนี้แหละครับ